ส่วนเหตุการณ์นี้ก็เป็นเหตุการณ์อลวาดค่ะที่นครพนมนะคะ
ผู้หญิงคนนี้อายุเจ็ดสิบสี่แล้วนะคะ
เอะอะโวยวายด่าเจ้าหน้าที่ด่าชาวบ้านด่านักท่องเที่ยว

นี่ค่ะที่บริเวณด่านท่าเรือไทยลาวนครพนมคำม่วนนะคะ
เจ้าหน้าที่ปวดหัวเลยเจอผู้หญิงคนนี้อายุเจ็ดสิบสี่แล้วอะค่ะ
เอ๊ะอะโวยวายด่าเจ้าหน้าที่ ด่าชาวบ้าน

ด่าทุกคนที่เห็นด่าทุกคนที่เจอตรงนั้นน่ะ

อ้างแบบนี้ค่ะแกบอกว่าแกไม่พอใจเจ้าหน้าที่

ไม่พอใจพนักงานด่านท่าเทียบเรือรำคาญ

แกบอกรำคาญก็บ้านแกอยู่ฝั่งตรงกันข้าม
เลยรำคาญเจ้าหน้าที่ที่ด่านท่าเทียบเรือ

คือยังไงเสียงดังวุ่นวายเอะอะโวยวายหรือยังไง
นั่นน่ะสิพี่อุ๋ยเจ้าหน้าที่ประจำด่านท่าเทียบเรือก็ประสานตำรวจเลย
ก็ยังด่าตำรวจมาก็ด่าตำรวจ
ไม่แน่ใจว่าป่วยจิตเวทหรือเปล่า
แล้วไปทำลายทรัพย์สินของทางราชการด้วยค่ะ
ตะโกนแบบไม่กลัวกฎหมายท้าทายว่าไม่กลัวกฎหมาย

ไปเมื่อสองปีก่อนผู้หญิงคนนี้คนเดียวกันเลย
เคยออกมาด่ากราดเจ้าหน้าที่ด่าชาวบ้าน
มาใช้บริการที่ด่านท่าเทียบเรือตรงนี้
เคยเป็นข่าวมาแล้วคุณผู้ชม
คือทีหลังเนี่ยค่ะคือท่าเทียบเรือเขาปิดให้บริการ
ช่วงโควิดสิบเก้าใช่ไหมคะมันก็เงียบ

ทีนี้มันก็ตอนนี้เริ่มคลี่คลายแล้วกลับมาเปิดอีกครั้ง
พอด่านท่าเทียบเรือกลับมาเปิดเมื่อเดือนตุลาคม
พนักงานประจำด่านนายสมานพาทีมข่าวไปดูเลย
ป้าแกมาเลยอะ โอ้โห มาอีกแล้ว
แกรำคาญอีกแล้วอย่างเงี้เหรอ นั่นน่ะสิ

ก็มันเป็นด่านเทียบเรือไงท่าเทียบเรือ

ประตูเนี่ยนะมีรอยขีดเขียนด้วยปากกาเมจิก

แม่ค้าพ่อค้าแถวนี้พากันย้ายหนี
เพราะผู้หญิงคนนี้เลยนะ

ไม่เว้นแม้แต่เจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานอยู่ในอาคาร
ท่าเรือข้ามฝากก็ไปด่าเขา
เลยฝากญาติญาติหน่อยใครเป็นญาติผู้หญิงคนนี้

ถ้าป่วยก็ควรจะรักษานะแบบนี้
สร้างความเดือดร้อนรำคาญให้กับผู้อื่น
ล่าสุดนายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองนครพนม

แจ้งความดำเนินคดีเรียบร้อยแล้วค่ะ